เราไป ฟังท่านผู้บัญชาการหน่วยซิลอีกสักครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าท่านถือว่ามีบทบาทสำคัญในภารกิจที่ถ้ำหลวง

บอกว่าตอนที่แบบโอ้โหเจอเหตุการณ์แรกเนี่ยแบบ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้โอกาสสัมภาษณ์พิเศษ
เปิดใจท่านนะครับไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
วินาทีแรกที่ท่านทราบว่า
ภารกิจของซิลในครั้งนี้เนี่ยเป็นถ้ำไม่ใช่ทะเล
แล้วทีนั้นเราเราคิดยังไงคะเพราะจะบอกว่า ทะเลเนี่ยรู้จักซีลดีที่สุด

ก็คิดว่างานมันไม่ยากนะครับ จริงๆของเราเนี่ย
โดนส่งไปช่วยในหลายภารกิจนะครับในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าหนักๆเนี่ยเป็นทางทะเล
ถ้าบนแผ่นดินไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่งานเนี้ย มาถึงเชียงรายแล้วเป็นงานหนัก
ในงานยากด้วยก็คาดไม่ถึงครับว่า มันจะเป็นถึงขนาดนี้
คำแรกที่ผุดเข้ามาในหัวท่านคืออะไรคะ คือ
คือผมเนี่ยตามที่ได้รับรายงานอย่างได้ส่ง กำลังพล ระลอกแรกเข้ามาเนี่ยนะครับ
คือช่วงนั้นเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับ ท่านก็ได้สั่งการให้ กำลังพลของหน่วยเนี่ยมาช่วยที่เชียงรายเนี่ยนะครับ
ระลอกแรกที่มาประมาณ ยี่สิบ คนเนี่ย ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
ซึ่งผมได้รับรายงานมาเนี่ย ผมก็ ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแน่
แล้วทำไมมันถึงมันจะดูวุ่นวาย ไปสักหน่อยนะครับมันจะวุ่นวายพอสมควร
พอได้มาเห็นสภาพแล้วนะครับ ซึ่งวันที่ผมมาเนี่ยผมมาถึงพื้นที่
ประมาณหกโมงเย็น ผมก็กล่าวว่าเข้าไปดูในถ้ำสักนิดนึง
ผมออกมาก็สิบโมงเช้าเลยเข้าไปหกโมงเย็นกลับมาสิบโมงเช้าเลย
ก็เห็นว่าความยากลำบากแล้วก็การต่อสู้ที่จะจะนำน้องๆออกมาเนี่ย

ก็สิ่งแรกก็กลับไปที่หน่วยก็ต้องไปเซ็นเอกสารก่อนที่ไม่ได้ ไม่ได้เซ็น ต้องต้องทำ อันนั้นคือสิ่งต้องทำ
ต้องทำนะครับแล้วก็อยากไปอาบน้ำแล้วก็นอน
ไม่มีนักข่าวมากวนเลยเนี่ย นะอย่ากวนนะครับ ไม่กลัวแล้วค่ะ
คือจริงๆสิ่งพวกนี้เนี่ยผมสัมผัสไม่ค่อยได้นะ
ผมไม่เคยสัมผัสได้เลยเรื่องของลี้ลับเรื่องจิตวิญญาณอะไรเนี่ย
แต่เท่าที่ได้ฟังมานะครับ ผม ผมก็รู้สึกนะครับ
สัมผัสได้บ้างเล็กน้อยนะครับไม่ไม่ได้เยอะหรอก
ผมก็ปรึกษารือกับทีมงานคือผมก็จะมีน้องๆเนี่ยที่เขา
ก็จะสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ก็เลยต้องทำให้มันถูกต้อง
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยเขาก็อยู่ของเขานะ
อะไรต่างๆแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยจะเข้าไปรบกวน
จะเข้าไปรบกวน นี้พอมีอะไรเกิดขึ้นกับมนุษย์ เราเนี่ย
เราก็จะไปทำให้ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลง เพื่อเราจะเอามนุษย์ออกมาถูกต้องไหมฮะ
จริงๆเราไปเข้าไปรบกวนเขา ก็ต้องมีการขอขมานะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ ไอ้
สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่สิงสถิตอยู่ในณที่แห่งนี้เนี่ย
แล้วก็ทำให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามาปฏิบัติภารกิจนี้เนี่ย
ก็คือต้องการเอาน้องๆสิบสามชีวิตเนี่ยออกมาจากถ้ำ
เราไม่มีเจตนาที่จะไปลบหลู่หรือมีเจตนาที่จะรบกวน
เขาก็เสียในช่วง ของตอน เกือบเช้าตีหนึ่งประมาณตีหนึ่ง
แล้วก็เราก็ทยอยนำร่างออกมานะครับ
ไปส่งไปโรงพยาบาล ในช่วงเช้าเนี่ย
ก็กำลังพลที่ทำงานในวันนั้นเนี่ย ก็ออกมา
ออกมาจากถ้ำเนี่ยเราออกมาเช้าเลย นะครับ
ก็ผมก็ได้คุยกับกำลังพลนะครับทั้ง ทั้งเอ่อ
มนุษย์กบพวกซิลที่ประจำการแล้วก็นอกประจำการเนี่ย
เขาก็ทุกคนก็รู้สึกเสียใจนะครับ
ผมก็ได้คุยกับพวกเขานะครับก็ทุกคนก็โอเค
สิ่งที่ผมพูดก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ย
ในงานของของเรานะของหน่วยซีลเนี่ย
เรามีการปฏิบัติงานที่อยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลา
ตามที่ผมได้เคย แจ้งให้กับสื่อมวลชนได้ทราบนะครับ
ในการฝึกในการแบ่งงานเสี่ยงเป็นประจำอยู่แล้ว
ทุกทุกวินาทีที่เราไปปฏิบัติงานเนี่ย
การความผิดพลาดเนี่ย มันมักจะ
พลาดนิดเดียวก็ก็ถึงแก่ชีวิตแล้วนะครับ
บางทีเราพยายามที่จะคิดวางแผนว่าจะต้องทำอะไร
ทำอะไรทำอะไรไปตามลำดับเป็น procedure ที่จะปลอดภัยที่สุด
แต่เมื่อพลาดนิดเดียวในสิ่งที่พลาดเนี่ย
อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา
หลายครั้งที่เราจะประสบกันอย่างเนี้ย
สิ่งที่ผมพูดก็ชัดเจนนะครับว่าการเป็นงานของเราเนี่ย
เราเผชิญกับความเสี่ยงตลอดเวลา นะครับ
แล้วก็การเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตของกำลังพลเนี่ย
เป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่แล้วนะครับ
เราก็ไม่เคยเสียขวัญนะครับ
เพราะภารกิจเหนือสิ่งอื่นใด
ภารกิจที่เราได้รับต้องสำเร็จและเราจะไม่ยอมให้สิ่งที่จ่าแซมเนี่ย
ที่ต้องเสียสละชีวิตกับภารกิจนี้เนี่ยจะต้องสูญเปล่า นะครับ
ไหมคะท่าน เออ ก็ไม่กดดันนะครับ คือผมบอกตามตรงว่า
แต่พอหลังมาแล้วผมก็รู้สึกว่า แต่เขาเสียชีวิตในราชการเนี่ย
เราก็จัดงานให้สมเกียรติเลยนะครับ ร่างคลุมธงชาตินะครับ
แล้วก็เป็นเกียรติประวัติที่ดีที่เขาเสียชีวิตในหน้าที่นะ ค่ะ
ทางราชการทางกองทัพเรือไม่เคยไม่เคยทอดทิ้งนะครับ อืม
แล้วก็ถ้าเลือกถ้าเลือกตายได้นะครับ ผมก็อยากอยาก อยากทำอยาก
ของชาวไทย เป็นวีรบุรุษของโลกครับ
ก็น่าภาคภูมิใจครับ
ปัจจุบันขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่า เราจะต้องมีการ ทำให้กำลังพลที่แข็งแรงนะครับ
นอกเหนือจากการฝึกยุทธวิธีแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็พัฒนาปรับปรุงห้องห้อง weight ของหน่วยเนี่ยนะครับ weight training เนี่ย
ก็มีเทรนเนอร์อยู่ก็มีน้องๆหลายคนที่ เล่นเวทแล้วก็ไปอบรมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์
ผมก็อยากให้ทำอะไรมีความเป็นมืออาชีพ เล่นเวทก็ต้องเล่นอย่างมืออาชีพ
จะต้องรู้ว่าอุปกรณ์ส่วนไหนสร้างเสริม กล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับ
เราจะต้องมีโภชนาการอย่างไรนะครับ ภารกิจนี้ก็เห็นชัดเลย
จะปฏิบัติภารกิจได้ คือผมคนทางใต้นะคนอยู่น

ก็ชอบอาหารทางใต้นะครับ แต่จริงๆแล้ว
ผมลิ้นเหมือนจระเข้ผมกินได้หมดนะ

บางทีมันก็อาจจะเป็นคนหลายบุคลิกก็ได้มั้งครับ
โหดไหมคะเวลาอยู่กับลูกน้อง

ดุดุบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าคิดถึงอนาคตอีกสักสิบปียี่สิบปีข้างหน้านะ

คน สิบเอ็ด คน สิบสอง คนก็ดี

แล้วก็ท่านก็ได้พูดถึงจ่าแซมแน่นอน
วีรบุรุษถ้ำหลวงยังอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไปนะคะ